แรกก็ต้องเป็นเรื่องราวความทรงจำดีในช่วงวัยเด็กของซุปตากันคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยเกาะหน้าจอรอดูทีวี
ชื่นชอบซุปเปอร์สตาร์ไปรอถ่ายรูปขอลายเซ็นกันมา
จนวันนี้กลายเป็นซุปตาซะเองก็มีแล้วเหมือนกัน

นี่จำภาพนี้ดูสิคะใครเป็นใครบ้างเนี่ย
พยายามส่องดูกันไปดูกันมา

ใครเคยไปขอดาราถ่ายรูปกันบ้างนะคะ
ก่อนจะโด่งดังเป็นดาวจรัสฟ้าอยู่ทุกวันนี้
ดาราหลายคนเขาเคยไปขอถ่ายรูปมาเหมือนกัน
ล่าสุดเนี่ยนะคะรูปนี้เลยเขาลงเอาไว้
เขียนข้อความบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
โชคดีที่ได้ถ่ายรูปกับใครรู้ไหม

พี่เบิร์ดทงชัยพี่เบิร์ตอยู่ไหนหา
พี่เบิร์ตก่อนพี่เบิร์ตอยู่มุมด้านบนนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะแต่บอกว่าเห็นเราแค่ครึ่งหน้า

ก็เอาเป็นว่าถ้าพี่ตูนไม่บอกไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่านี่คือเด็กชายอธิวรายืนหลบมุมอยู่ตรงนี้

แต่ว่าครั้งหนึ่งก็ได้ถ่ายรูปกับพี่เบิร์ตนะจ๊

ไปดูต่อกันที่รูปของซุปตาณเดชน์คุกิมิยะกันบ้างค่ะ

เอ็นดูใครไปฆ่าตาน้อง เออกำลังจะบอกเลยค่ะ
รูปกับดาราสาวพี่แอนอลิชาค่ะ
ตอนนั้นณเดชน์อายุประมาณหกขวบเท่านั้นเองค่ะ
เรียกได้ว่าแววหล่อมาจริง
พี่ขวัญพี่แบร์เนี่ยความหล่อมาตั้งแต่วัยละอ่อนเลย

กับรูปของพี่อ้ำพัชราภา
นางเอกซุปตาผู้สวยคงกระพันนะฮะ
นี่ตอนนั้นไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่ง

ซึ่งกลายเป็นว่าน้องนนน

ก้าวมาเป็นพระเอกในสังกัดแกรมมี่ค่ะ

มาริยาภูลเลิศลาบถ่ายรูปกับใคร

โอเคนะคะนะคะ

มาริยาถ่ายรูปคู่กับพี่แคทริยาอิงลิชค่ะ
ตอนนั้นมาริยาอายุเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
เขาโครงโครงหน้าคมชัดเป๊ะตั้งแต่เด็กไม่แปลกใจเลยคุณว่าโตมาทำไมถึงมงลงสวยปังโดนใจขนาดนี้นะจ๊ะอะปิดท้ายกันหน่อยกับ

ครั้งหนึ่งก็เลยได้มีโอกาสไปขอถ่ายรูปด้วยหลังเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็ภาพภาพนี้แหละค่ะแม่โบเล่าให้ฟังว่า
วันนั้นน้องมะลิตื่นเต้นและดีใจมากนะคะ
หลังจากนั้นน้องมะลิก็เลยเลือกที่จะซ้อมร้องซ้อมเต้น
แล้วตอนนี้เป็นไงน้องมะลิเขาก็มีซิงเกิลของน้องแล้วนะ
เขาเป็นศิลปินแล้วตอนนี้

รักดีวันเด็กแบบนี้แหละก็ต้องสดใสสดใสให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยบ้างนะคะ